เอาล่ะมาดูเรื่องราวของน้ำใจคนในวงการบันเทิงที่หลั่งไหล

ได้รับความเดือดร้อนจากโควิดสิบเก้ากันต่อนะคะ
คุณผู้ชมพี่หนุ่มสอนรามค่ะ

ก็นำข้าวไข่เจียวพร้อมกับน้ำดื่มแล้วก็เจลล้างมือ
แจกจ่ายให้กับพี่น้องที่เดือดร้อนที่บริเวณหน้าหมู่บ้านกลางเมืองรัชดาลาดพร้าวค่ะ
พร้อมกับไปสร้างความสุขให้กับพี่น้องที่มารับข้าวด้วยการถ่ายรูปร่วมด้วยนะคะ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะถ่ายรูปร่วมด้วยเนี่ย
แต่ว่าพี่หนุ่มเขามีการเว้นระยะห่างทางสังคมไว้นะ
แล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีมีการแบบว่าพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อตลอดเวลาเลย
โดยพี่หนุ่มบอกว่าข้าวกล่องในวันนี้ที่นำไปแจกตั้งใจลงมือทำด้วยตัวเองเลยนะคะ
เพราะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันรอยยิ้มให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
เห็นชัดไปเลยว่าพี่หนุ่มเข้าครัวเองทำเองกับมือค่ะ
ไปฟังเสียงพี่หนุ่มกันหน่อยจ้า
เป็นกำลังใจเล็กครับแต่ทำด้วยความจริงใจและมอบให้ครับผม
อยากจะให้ทำตามนโยบายของทางภาครัฐครับ
ก็คืออยู่บ้านนะครับ หยุดเชื้อนะครับแล้วก็ช่วยชาตินะครับผม
แล้วก็สิ่งไหนที่เป็นระเบียบวินัย แล้วก็เป็นนโยบายของทางภาครัฐ
อยากให้ทุกคนทำตามอีกอึดใจเดียว
เราก็จะผ่านทุกอย่างไปด้วยกันได้นะครับ
ใช่ค่ะอีกอึดใจเดียวเท่านั้นนะเราก็จะผ่านทุกอย่างไปด้วยกันแล้วนะคะ
เป็นเรื่องราวของน้ำใจคนในวงการบันเทิงที่มอบให้
มีแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมทุกวันเลยยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยจ้ะ
ใช่ค่ะคอยติดตามด้วยละกันนะคะ